ส่วนอันนี้ค่ะก็กระชากสร้อยทองจากคอของแม่ค้า

แล้วล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะคุณผู้ชม

แม่ค้าอายุหกสิบกว่าแล้วโดนคนร้ายกระชากสร้อยไป

จับตัวได้แล้วรีบมาโรงพักเลยจะมาชี้ตัวพอเห็นหน้าแบงค์เท่านั้นแหละไอ้นี่แหละค่ะคุณตำรวจ
ที่มันมากระชากสร้อยคอดิฉันไปเนี่ยคนก่อเหตุตัวจริง
ดีใจเหลือเกินที่ตำรวจจับตัวได้แล้ว
ลองฟังป้าหน่อยค่ะ
แล้วคนร้ายเนี่ยได้ข่าวว่าป้ารู้จักใช่ไหมจ๊ะ

เขาเป็นคนส่งของให้ป้าเอง

กระชากสร้อยป้าไปเพราะอะไร
ไม่ได้ถามเขาอีกแหละเขายกมือไหว้เฉย ๆจ้าเขาขอโทษ ก็ขอโทษ จ้ะโอเคครับ ให้อภัยไหมโอเคจ้ะจ้ะขอบคุณครับ ให้อภัยเขาไหม จ้า ป้ารู้จักจ้าเขาคือคนส่งของให้ป้าเองโอ้โหแล้วก็มาทำแบบนี้ พอมาก่อเหตุเสร็จเจอหน้าป้าไหว้ขอโทษป้าก็ใจดี
ก็ให้อภัยค่ะตำรวจบอกแบบนี้
ของร้านค้าที่พื้นที่ตำบล
ชะอมที่ปลาจีนนั่นแหละแล้วเคยมาส่งของที่ร้านของคุณป้าเกษรแล้วไงหลังจากนั้นเนี่ย

แบงค์คนนี้คือนักพนันตัวยงเลย

หลังจากนั้นโดนตำรวจจับได้ตำรวจถามแบงค์สร้อยอะสร้อยอยู่ไหน

แล้วตังค์อยู่ไหนเอาเงินไปใช้หนี้หมดแล้ว
ตำรวจก็ต้องนำตัวในแบงค์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ติดพนันด้วยแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้